รถกระบะสองคันนี้แต่งซิ่ง

คือถ้าไม่มีฝาท้ายเนี่ยรู้เลยว่าพวกนี้เนี่ยแก๊งรถซิ่งแข่งกัน
แข่งกันมาบนถนนที่ระยองครับคุณผู้ชมครับ
ขี่จะกลับบ้านบาดเจ็บสาหัสเลยครับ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

โอ้โห นอกจากสังคมยังรังเกียจแล้ว
มันทำความเดือดร้อนให้กับคนอื่นเสร็จปั๊บมันก็ไปครับคุณผู้ชมฮะ

ฮะ รถกระบะทั้งสองคันไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนครับ
แล้วก็ไม่มีฝาท้ายกระบะขับแข้งแล้ว
พ่นควันดำพ่นหมึกกันแบบนี้นะฮะ
จนมาถึงหน้าปั๊มบนถนนสายสามสิบหกมาบคา
อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง

สีเขียวที่เราชี้ไปนั่นคือคนบาดเจ็บนอนอยู่กับถนนฮะ

ไม่รู้เรื่องรู้ราวรู้อีโน่อีเหน่อะไรกับเขาเลย
กำลังจะขับรถกลับบ้านนะครับ
กลับถูกรถกระบะแต่งซิ่งคันที่สองชนจนกระเด็น
จากนั้นรถกระบะแต่งซิ่งหมุนอยู่บนถนน
พอมันตักตั้งหลักได้มันก็หนีครับ
ตามให้ได้เอาให้หนักครับนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม

เพื่อให้ชาวเน็ตช่วยกันหาเบาะแสของ